มาดูข่าวที่มันมีงูออกมากันบ้างค่ะ

ตัวใหญ่มากด้วยงูจงอางตัวใหญ่มาก

ออกมาแล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวใหญ่อย่างเดียว

ก็เลยคิดว่าเป็นงูสารเจ้า

ชาวบ้านพอเจอเอาแป้งโรยงูเลยค่ะ

คือชาวใต้เขาเรียกว่าบองหลาใช่ไหม

เป็นภาษาทางใต้ถ้างูจงอางก็คือ

คนใต้จะเชื่อถือเรื่องของงูจงอางมาก

เชิดงานดีกับเพื่อนบ้านนะคะ
ก็ไปกราบไหว้กันที่สารทวดงูบองหลาหรืองูจงอางนะคะ
ก็ไปขอขมาว่าถ้าทำอะไรล่วงเกินไป
งูที่เลื้อยมาอยู่ในใต้แผ่นกระเบื้องเนี่ย
ก็ต้องขอโทษด้วยนะเพราะก่อนหน้านี้เขาเจอไง

เขาอยู่ตรงนั้นแล้วสังเกตสีนะ

มีสีทองที่หัวเป็นสีทองอะค่ะ
ตัวเป็นสีอมเขียวเทาอย่างนี้

ไปฟังเสียงในเชิดเจ้าของบ้านที่เจองูนะคะ

แล้ว ตัวสี่เก้า แต่ตัวนี้ที่มาก็ตัวสี่เก้าแต่มันเป็นสามสี่ นี่ตั้งแต่บรรพบุรุษมา

แต่ว่าตัวนี้มามุดอยู่ใต้กระเบื้องในบ้านหลังนี้

เลื้อยลงมาจากเขาคอกช้าง
คือเจ้าของบ้านกับชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่า
ไม่กล้าเรียกกู้ภัยมาจับด้วยนะคุณภาคภูมิ
เพราะกลัวว่าถ้าเรียกมาจับเหมือนจะไปทำร้ายเขาไง
แล้วก็จะทำให้มีโชคไม่ดี

เขาบอกด้วยว่าเกล็ดงูนิ่มมาก
ใช่ เออ
เรามาจับต้องเลยครับ อืมนิ่มร้อยจริง เย็น
เห็นไหม นั่นไม่ใช่ไก่เชื่อบอกว่า นี่มองล่าจริงๆนะครับไม่
ตรวจตรวจ ให้โจ๊กให้ลาบเนี่ย ให้แกให้โจ๊กให้ลาบ ให้ช่วยลาบมานี่ อืมนี่ลุมลุม
นี่นะครับ ตัวจริงเสียงจริงกันนี่คืองูจงอาง

ลงคลิปแล้วอะไรพวกเขาดังลาเดียว

ก็เหมือนปล่อยให้รูปเนาะคุณภาคภูมิ
มีงูสะดุ้งด้วย หรืออาจจะเพลินมีคนมารูปหลังให้
นั่นน่ะสิก็ปล่อยให้ลูบไปเรื่อยอะค่ะ

ไม่ต้องนับค่ะชาวบ้านเขาเห็นเลขเลยจ้ะคุณภาคภูมิ
เขาไม่บอกเราไง เหรอ?

นี่นั่งจดอยู่นะเนี่ยว่ามีกี่เกล็ดนี่
แต่เนี่ยเขาก็เลื้อยกลับขึ้นไปเองนะคะ

บนเขานี้มีพญางูอยู่หนึ่งตัว
เป็นตัวสีขาวขนาดใหญ่เลย
ใหญ่แบบใหญ่มากแล้วก็มีบริวารอยู่ด้วย

ทุกปีก็เหมือนจะเลื้อยลงมาในหมู่บ้านนะคะ

โชคให้ลาบแต่ถ้าใครไปลบหลู่เนี่ย

เขาเล่าให้ฟังว่ามีชาวบ้านรายหนึ่งก่อนหน้านี้เจอ

ผ่านไปไม่กี่วันคุณภาคภูมิ

ก็เลยไม่มีใครกล้าทำร้าย
งูจงอางขนาดใหญ่เลยนะคะ